จะมารับทราบข้อเก่าหาแต่ยังไม่ถึงนัดหรอก
แต่ว่าใช้วิธีแบบดีเจแมนกับคุณใบเตยคือมาก่อนเลย
มาก่อนเลยฮะสองคนมารับทราบข้อเก่าหา
เบื้องต้นให้การปฏิเสธนะครับแล้วยืนยันว่า
แม้ว่าจะนามสกุลเดียวกับผู้ต้องหาล็อตคุณพิงกี้เนี่ย
แต่ไม่ได้สนิทสนมกันนะนะครับ
นายประพบและนางพรหมพรทั้งสองคนในนามสกุลกลปราณีนะครับ
ซึ่งทั้งสองคนก่อนหน้านี้มีนัดมารับทราบข้อหาวันที่ สิบห้า กันยายนใช่ไหม
แต่ต่อมาขอเลื่อนเป็นวันนี้วันที่สิบหกกันยายนแทน
หลังสอบปากคำนานหลายชั่วโมงทั้งสองคนก็เดินทางกลับทันทีนะครับ
แต่มอบหมายให้ที่ปรึกษาด้านกฎหมายของเขานะครับ
เป็นตัวแทนมาให้สัมภาษณ์โดยระบุว่า
ทั้งสองคนให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
ส่วนกรณีมีเส้นทางการเงินไปเกี่ยวข้องนั้นยืนยันว่า
มีคำตอบที่สามารถชี้แจงที่มาที่ไปได้ทั้งหมด
แล้วก็จะเอาหลักฐานมาชี้แจงภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าจะใช้เวลาตามที่เจ้าพนักงานสอบสวนได้ให้โอกาส
ก็จะนำมามอบนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งสิ้นก็อยู่ในดุลพินิจ ของเจ้าพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่จะต้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่กันต่อไปนะครับ คนมี downline ของตัวเองนะครับ ตรงนี้ ที่ที่ผมทราบเบื้องต้นไม่มีนะครับ ที่ปรึกษากฎหมายยืนยันอีกนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ย
ไม่มีลูกทีมไม่มีดาวน์ไลน์ของตัวเอง
ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับนายอภิรักษ์โกธินะครับ
ส่วนกรณีที่มีนามสกุลเดียวกับนาย กัสมะกลปราณีตนะครับ
ผู้ต้องหาคดีเดียวกับพิงกี้เนี่ยนะฮะ
กลุ่มเดียวกับคุณพิงกี้ที่ถูกฟ้องไปก่อนหน้านี้
ชี้แจงว่าเป็นเครือญาติแต่ไม่สนิทกัน
อย่างไรก็ตามนายประพบแล้วก็นางพรมพร
อยู่ในกลุ่มผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบครับคุณผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันวันนี้นะคะทีมทนายรณรงค์
ก็ได้ใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชนค่ะ
ไปร้องทุกข์กับ ดี เอส ไอ เรื่องนี้นะคะ
ให้สอบสวนกับดาราดังในคดี ฟอเร็กซ์ ทรีดี
โดยบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้เสียหายแจ้งความ
แต่ว่าคดีแชร์ลูกโซ่เป็นอาญาแผ่นดิน
สามารถสอบสวนดำเนินคดีได้โดยเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ

ที่การเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนเพื่อความยุติธรรม
ยื่นหนังสือถึงนายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเรียกร้อง
ให้สอบสวนกระทิงขุนนรงค์
พระเอกละครซึ่งมีชื่อลงทุนกับ ฟอเล็ก ทรี ดี

รวมถึงบอลกำมันกลมแก้วพระเอกละครที่ลงทุนเช่นกัน
โดยระบุว่าคดีแชร์ลูกโซ่นั้นเป็นความผิด
ตามพรกกู้ยืมเงินอันเป็นการช่อกงประชาชน

ไม่จำเป็นต้องมีผู้เสียหายร้องทุกข์กล่าวโทษ
พนักงานสอบสวนมีอำนาจในการดำเนินคดีได้ทันที

แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือได้รับแจ้งจากผู้เสียหายว่า
มีบุคคลอ้างเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานซึ่งรับผิดชอบคดีนี้
พยายามกดดันและข่มขู่ให้เกิดการเจรจา

และบอกว่าในส่วนนี้มีหลักฐานชัดเจน
อยากให้เร่งรัดเพื่อตรวจสอบค่ะ เป็นระดับแกนนำระดับแกนนำที่ทำงานกับผมเมื่อปีหกสองเลยพยายามนัดออกไปข้างนอกที่ไม่ใช่สถานที่ราช
บอกว่าเป็นคนที่สนิทกับทาง เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงยุติธรรม

บอกว่าจะช่วยเหลือเรื่องคดีนี่แหละ
บอกว่าเรื่องจะช่วยคดีนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยแบบไหน
แต่ห้ามหยุดไม่ให้มาพูดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ?
ประมาณนั้นประมาณนั้น
นายปิยนัทเนี่ยนะคะยังเสนอด้วยว่า
ควรเรียกสอบโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรในฐานะพยานด้วยเช่นกัน
เนื่องจากอยู่ในสายการลงทุนของกระทิง
และเชื่อว่ามีดาราอีกหลายคนที่ควรมาสอบสวนไว้

ขณะเดียวกันค่ะในโลกออนไลน์กระแส
โดยมีการแชร์ข่าวแล้วก็ตั้งคำถามถึงคำชี้แจงของกระทิง
ที่ยืนยันว่าไม่รู้ว่าเป็นการลงทุนแบบแชร์ลูกโซ่ค่ะ